แสดงของพี่น้องคือคุณณัฐนิตแต้เตียด้วย คุณแม่ ก็ได้นอบน้อมลูกหลานได้เข้ามาวัด
ลาภเกิดผลให้มีบารมีอันแก่กล้าในโอกาสต่อไปนะพุทธเจ้าค่ะ
วันมณฑลพิธีนี้วัดวาอาจารย์ มือขึ้นช่องทั่วแดนไกล
ลา ชา ทิสาปะเค เตหา หา ลา ชา ทิสาปะเค เตปิตุมเมนุลักขันตุโลคาเอนะทุเขนะจา
สิบนิ้วข้าพนมบังคมทั้งเกศา ข้าขอเชิญแม่พระนางธรณี อยู่ที่ปัตตภีงามเลิศ
ผู้เวนเวลานี้พระสวาถูพระบาดีกาเจตนาพรกิรวัฒ